คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าเมื่อวานนี้โหถือว่าเป็นข่าวช็อกของวงการบันเทิงค่ะ
เพราะว่ามีคู่รักคู่นึงนะคะคุณผู้ชมคบมา สิบสี่ ปีเลิกกันแล้วค่ะนะคะ

คุณเต้ยนะคะเต้ยธโนชัยนั่นเองนะคะ
แล้วก็น้องซาร่าซาร่าเอฟนี่แหละคุณผู้ชมนะคะ
คือเรื่องราวมันเกิดมาจากฝ่ายชายคุณเต้ยนะครับ
โพสต์ลงไอจีแบบนี้คุณผู้ชมโพสต์ถึงป๊าบอกว่า
เวลานี้เวลาเดียวกันเนี่ยปีที่แล้วป๊าป่วยเป็นมะเร็ง
พอมาปีนี้แฟนขอเลิกเออนะคะแฟนขอเลิกแบบนี้เลย

เท่านั้นแหละค่ะหลายคนก็โทรไปสอบถามว่าจริงหรือเปล่า
ปรากฏว่าเป็นเรื่องจริงคุณผู้ชมนะคะ
เพราะว่าทางฝั่งของน้องซาร่าค่ะโพสต์แบบนี้คุณผู้ชมนะคะ
ซึ่งก็เป็นภาพที่แบบเต้ยกับซาร่าเนี่ยค่ะ
เขาโพสต์ในลิฟต์นะคะซึ่งเต้ยก็เขียนข้อความบอกว่า
เลือนลางแต่ชัดเจนเออเนี่ยค่ะภาพนี้เลยนะคะ
ฝั่งซาร่าเองเขาก็ดูเศร้าเหมือนกันนะ
ใช่เขาก็โพสต์ต่างมากมายคุณผู้ชมไปทำนองแบบเศร้าหมดเลยนะคะ
ซึ่งคุณผู้ชมใครได้อ่านข้อความเหล่านี้นะคะ

อย่างที่ทราบกันนะคะเมื่อช่วงปลายปี สองพัน
เจ็ด คุณฝ่ายชายเนี่ยคุณน้องเต้ยเนี่ยได้ทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอซาร่าแต่งงาน
ใช่คลิปนี้คลิปนี้เรายังอยู่ในความทรงจำเราเลย

เพราะว่าเขาคบกันมาสิบสี่ปี
หลังจากที่ซาร่าถูกขอแต่งงานนะคะตลอดเวลา สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
สื่อก็จะไปสัมภาษณ์คุณซาร่าตลอดนะคะ
ซึ่งเราก็ได้ใจความว่าคือจริงน้องยังไม่พร้อมนะคะที่ซาร่าให้สัมภาษณ์
เพราะว่าอยากจะทุ่มเทให้กับครอบครัวก่อน
นะคะ เดี๋ยวเราไปย้อนฟังสัมภาษณ์ในตอนนั้นนะคะ
แต่ไม่ได้ฟันธงนะว่าเป็นสาเหตุที่เขาเลิกกันหรือเปล่าไปฟังเลยค่ะ หนูกำลังกำลังอยู่ในช่วงของการแบบทำงานหลาย ๆ อย่าง แล้วเราก็รู้สึกว่าหนูยังต้องรับผิดชอบเยอะหนูรับผิดชอบทั้ง
ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยต้องดูแลคุณพ่อคุณแม่แล้วก็รวมถึงบ้านที่กำลังจะสร้างด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากจะให้ทุกอย่างพร้อมก่อนขอให้หนูแบบ
นะคะ ตอนที่ขอแต่งงานเนี่ยคบได้มา สิบเอ็ด ปี

ซึ่งนี่เป็นเสียงสัมภาษณ์ที่เขาให้สัมภาษณ์เมื่อสองปีที่แล้วนั่นเองนะคะ
ซึ่งอย่างที่บอกนะคะก็หลายคนก็ไปสอบถาม

ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราก็โทรสอบถามผู้จัดการของน้องซาร่านะคะ

แต่ยืนยันว่าความสัมพันธ์กับคุณเต้ยจบลงแล้วนะ

แต่ว่าล่าสุดนะคะก็ทางฝั่งคุณเต้ยก็ให้สัมภาษณ์นะคะกับนักข่าวบอกว่า
จริงแล้วที่เลิกเนี่ยเพราะว่าเขายอมรับตรงว่าฝ่ายหญิงมาขอเลิก
คุณเต้ยเองเขาก็บอกว่ามีเรื่องบางเรื่องที่ซาร่าขอมาตลอดสิบสี่ปีแล้วเขาเองก็ทำไม่ได้
แล้วพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้เวลาคนไปแบบว่า รุมว่ากันอย่างนี้ว่าเป็นความผิดของซาร่าหรือเปล่าบอกเลิกก่อน
หรือเป็นความผิดของใครอย่างนี้เขาเองบอกว่าฟังแบบนี้แล้วเขาก็ปวดใจเหมือนกัน
กลายเป็นว่าเรื่องราวของการเลิกราของเขาเนี่ยกลายเป็นว่าซาร่าก็โดนว่าด้วยเหมือนกัน
แล้วเรื่องราวมันชัดเจนมากยิ่งขึ้นคุณผู้ชมลบรูปคู่อะเกลี้ยงไอจีเลยอะ

ค่ะก็รอดูแล้วกันนะคะอย่างที่ผู้จัดการของคุณซาร่าบอกนะคะ
แต่ไงก็เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่เขารู้จักทั้งคู่นะ

พูดไปเนี่ยอาจจะเป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบนะตอนนั้น
ก็หวังว่า สิบสี่ ปีของเขายังคงมีความหมาย
อาจจะได้กลับมารักกันอีกครั้งก็ได้
เอาเป็นว่าเป็นกำลังใจกับคู่นี้ทั้งคู่เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ